กลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูไอเดียดีๆไอเดีย เจ๋งๆเรื่องราวของถัง สอง ค่ะ
ถังเลย ให้ไปเลยสองถังถังขยะกับ ถังบรรจุเครื่องสารทำความ อะไรคะ
ร์เก่า ใช่ ถังแรกถังขยะเขาปรับเปลี่ยนให้เป็นลายการ์ตูนโอ้โหสวยงามเลยทีเดียว
ส่วนอีกถังหนึ่งเขาเอาถังเนี่ยบรรจุสารน้ำยาทำความเย็นของเจ้าแอร์เนี่ยนะครับทำเป็น ออมสิน
กระปุกออมสิน ถูกต้องไปดูกันหน่อยไอเดียดีแบบนี้จากรายงานครับ
บรรจุน้ำยาทำความเย็นหรือน้ำยาแอร์ถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นถังออมสิน
ด้วยไอเดียของหนุ่มเมืองสุราธานี คุณสุภมิตรบัวเพียรอายุ ยี่สิบแปด ปี
คุณสุภมิตรเล่าว่าเห็นถังน้ำยาแอร์เหลือทิ้งซึ่งขายเป็นเศษเหล็กได้เพียงถังละสิบบาท
จึงเกิดความเสียดายและลองคิดหาวิธีนำทั้งเหล่านี้มาใช้ประโยชน์
ด้วยการนำมาดัดแปลงทำเป็นถังสำหรับเก็บเงินออมภายในบ้าน
ต่อมาเพื่อนๆและคนใกล้ชิดมาเห็นและขอซื้อต่อจึงเริ่มทำขายในราคาถังละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ซึ่งขณะนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก
โดยถังแบบสามสีกำลังได้รับความนิยมรวมถึงการติดสติ๊กเกอร์ข้อความต่างๆเช่น
ห้ามแคะเล่นอันตรายเหลือค่าหวยเหลือค่าเหล้าเก็บไว้ทำนม
คือเรียกว่าข้อความแบบไหนก็ได้หมดแล้วแต่ลูกค้าต้องการ
ซึ่งเริ่มทำขายมาได้ สาม เดือน ก็สามารถขายไปแล้วกว่า สองร้อย ใบ
สำหรับข้อดีของถังออมสินแบบนี้แน่นอนว่าคือความใหญ่
ทำให้สามารถเก็บเงินสะสมได้เป็นจำนวนมากแต่ข้อด้อยก็คือ
คุณจะไม่สามารถเปิดแงะหรือทุบเพื่อนำเงินออกมาได้เอง

เพราะถังออมสินแบบนี้ต้องให้ช่างตัดถังเท่านั้น
จึงจะนำเงินออกมาได้แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว
ไปดูถังขยะสีสันสดใสน่ารักมีลายการ์ตูนสุดฮิต
อย่างแบ็คแมน แฮงกี้เบิร์ด ชินจัง เคโรหมีภู มินเนียน และคิตตี้
ทั้งหมดนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นของจริง
ก็ต้องไปที่โรงเรียนบ้านบางน้ำจืดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
โรงเรียนนี้เขามีไอเดียเก๋ในการทาสีถังขยะ
และวาดลายการ์ตูนแบบนี้ลงไป
ก็เพื่อให้เด็กสนใจทิ้งขยะลงถังนั่นเองล่ะค่ะ
ครูวิชาญน้อยพาราผู้อำนวยการโรงเรียนเล่าว่า
ถังขยะเหล่านี้เกิดขึ้นจากฝีมือของคุณครูนักเรียน
และแม่บ้านประจำโรงเรียนช่วยกันทำขึ้นมา

เริ่มจากแม่บ้านที่จะช่วยนำถังขยะใบเก่า

จากนั้นเด็กนักเรียนและคุณครูก็จะมาช่วยกันทาสีต่างๆ

แล้วใครที่มีฝีมือวาดการ์ตูนได้สวยก็จะช่วยวาด
ส่วนใครที่ระบายสีสวยก็จะทำหน้าที่ระบายสี
ซึ่งทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้อยู่ประมาณสี่วัน
ก็สามารถแปลงโฉมถังขยะใบเก่า
ให้เป็นถังขยะน่ารักแบบนี้เลยล่ะค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางน้ำจืดยังบอกด้วยว่า
ถังขยะสวยลายการ์ตูนทั้ง ยี่สิบห้า ใบนี้

มีนิสัยรักการทิ้งขยะให้ถูกที่
ซึ่งเมื่อเติบโตขึ้นก็จะช่วยรักษาความสะอาดของบ้านเมือง
นอกจากนี้ภายในบริเวณพื้นที่โดยรอบของโรงเรียน
ทั้งสนามเด็กเล่นสนามตะกร่อลานออกกำลังกาย
หรือแม้แต่บันไดขึ้นลงแต่ละชั้นเรียน
ก็จะเต็มไปด้วยสีสันที่ช่วยให้เกิดความเพลิดเพลิน
และช่วยพัฒนาร่างกายความคิดให้แก่เด็กอีกด้วยล่ะค่ะ
ก็เป็นไอเดียดีนะเมื่อสักครู่ดิฉันเห็น
มีคนวาดรูปเหมือนคุณชนะติดถังขยะด้วย
เจ้าตัวซุปเปอร์ฮีโร่กัปตันอเมริกา
ใจแอ้นเนี่ย ใจแอ้นอ้วนใหญ่
คือดูแบบอวบน่ารัก เหมือนเลยเหมือนคุณเลย

โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านสูบจังบ้านสูบจังหวัดเลยนะคะ
เขามีการจัดทำที่นอนลมในราคาประหยัดให้สำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียง
แล้วก็เพื่อป้องกันแผลกดทับนั่นเอง

ไอเดียนี้ก็ดีนะ
ไอเดียนี้ดีมากเพราะว่าที่นอนลมอันนี้นะคะ
ผลิตจากถุงน้ำยาล้างไตน้ำล้างไตนี่แหละค่ะคุณ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านสูบ
ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ
กำลังนั่งเป่าลมเข้าไปในถุงน้ำยาล้างไตค่ะ
หลังจากนำไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
ก่อนนำไปทำเป็นที่นอนลมสำหรับผู้ป่วยติดเตียง

นายเกรียงศักดิ์ลุนทิระวงผู้อำนวยการโรงพยาบาล
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ได้นำเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ

ก่อนที่จะนำมาต่อยอดแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ได้ลองทำ
จนสามารถนำมาใช้ได้จริงกับผู้ป่วยนะคะ
หลังจากนำไปใช้กับผู้ป่วย ติดเตียงอย่างได้ ผลแล้วครับหนึ่
ชาวบ้านที่พบเห็นก็ให้การยอมรับในสินค้า
เนื่องจากว่าสินค้ามีราคาถูกและคุณสมบัติดีเยี่ยมเลย
ทำให้ชาวบ้านต่างพากันเข้าไปขอความรู้แล้วก็สั่งซื้อ
เดี๋ยวเราให้ดูวิธีการของเขานะคะ
สำหรับที่นอนลมที่ขายเนี่ย
ขายในราคาต้นทุนก็คือ สามร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น
ซึ่งหากเทียบกับที่นอนลมสำหรับผู้ป่วยตามร้านค้าทั่วไป

เนื่องจากว่าราคาที่นอนลมทั่วไป
มันมีราคาสูงถึงประมาณเกือบห้าพันบาท
นอกจากนี้โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลบ้านสูบนะคะ
ยังเปิดรับบริจาคถุงน้ำล้างไตด้วย
ซึ่งขณะนี้ก็มีผู้บริจาคอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วก็มีการมอบที่นอนให้กับผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ฟรีอีกด้วย
ใครที่อยากจะร่วมบริจาคถุงน้ำล้างไต
สามารถติดต่อไปเลยได้ที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านสูบ
ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ครับ

ใช่ราคาประหยัดด้วยสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ

ราคาประมาณ สี่พันเก้าร้อย เกือบ ห้าพัน บาท

เพราะว่าในวันจันทร์จะติดตามพวกเราต่อได้ในตลอดข่าวเช้านี้

จันทร์ถึงศุกร์เลยเก้าโมงตรงถึงสิบโมง

บวกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนคือน้องนิวนาว

เดี๋ยวจะมาเล่าข่าวสนุกกันในช่วงยามเช้านะครับ

วันนี้ส่งข้อความมาทักทายเยอะมาก
ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อความที่เขาพูดถึงเรื่องของกิน
ของกินมาสั่งข้าวมันไก่เหมือนประหนึ่งว่าเราขาย
ฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวจะลากันไปด้วยภาพข้าวมันไก่

รวมไปถึงส้มตำมาตราสี่สิบสี่เอาให้สะดุ้งโยงกันไปเลย
เอาล่ะส่วนช่วงนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปแล้ว

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ